ตานค่ะหมาพันธผสมของไทย รอแล้วรอเล่ารอเจ้าของที่ทอดทิ้งมันไปนะคะ
คือเจ้าของเนี่ยย้ายบ้านแต่ไม่เอาหมาตัวนี้ไปด้วยดูสิคุณดูสิน่าสงสารนะ
มานั่งรอนอนรอแบบนี้ค่ะหน้าจ๋องเชียวคนเอาข้าวเอาน้ำไปให้กินมันก็ไม่กินนะคะ
เรื่องราวเนี่ยถูกถ่ายทอดโดยผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งเป็นเจ้าของร้านสักคิ้วย่านห้วยขวาง
โพสต์ภาพภาพนี้พร้อมกับแคปชั่นระบุบอกว่าจิตใจทำด้วยอะไร
เจ้าของยายบ้านแล้วไม่พาน้องไปด้วยทิ้งเอาไว้น่าสงสาร
หมาก็นั่งเฝ้านอนเฝ้าให้ข้าวให้น้ำก็ไม่ยอมกิน
ตาก็เป็นแผลไม่รู้ใครไล่เครื่องมาอาทิตย์กว่าแล้ว
ระบุบอกว่าสถานที่เนี่ยเป็นซอยคลองนาซองฝั่งตรงข้ามอินธรรมระห้าสิบเก้า
ห้วยขวางกรุงเทพอืมทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ติดต่อสอบถามไปที่ผู้โพสต์ผู้โพสต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าหมาตัวนี้มันชื่อว่าเจ้าตาน
ตอนแรกเห็นน้องอยู่ที่เดิมนั่งนั่งนอน
ลักษณะคือไม่ค่อยไว้ใจใครอะค่ะเวลาเรียกก็จะมองหน้าแบบหงอย
เหมือนรอคอยอะไรสักอย่างเขาคาดการณ์เองว่า
รอให้เจ้าของมารับตอนนี้เวลาผ่านไปนานนับสัปดาห์แล้วนะคะ
รอแล้วรอเล่าเจ้าของก็ยังไม่กลับมารับมันนะคะ
แต่เอาล่ะถึงยังไงก็แล้วแต่ค่ะคุณผู้ชม
มีคนใจดีรับเจ้าน้ำตาไปดูแลแล้วนะคะ
ก็คนที่ใจบุญเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับบ้านของเจ้าน้ำตาลเนี่ยแหละค่ะ อ่า
สุดท้ายแล้วนะคะก็มีบ้านอยู่แล้วนะ
ตอนนี้เราก็ไม่รู้เหตุผลว่าเขาทิ้งไปด้วยอะไรนะ